ท่านผู้ชมครับเรามีภาพปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งนะครับ
ก็คือชุดที่ขึ้นไปบนเขาบนแนวเหนือพื้นที่ต่างเพื่อจะเจาะปล่องนะครับ
โพรงต่างทีนี้การขึ้นไปแล้วทำงานเนี่ยมันต้องใช้เครื่องมือ
จะขนแล้วก็แบกเดินขึ้นไปก็ไม่ไหว

นี่ฮะเขาใช้เฮลิคอปเตอร์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ห่างจากสรรปันน้ำไปทางเหนือประมาณครึ่งกิโลเมตร
เชื่อกันว่าตรงนี้เป็นจุดที่ใกล้กับหาดพัทยามากที่สุด
ถ้าเจาะลงไปได้อาจจะถึงเลยนะฮะไม่ต้องดำน้ำไปแล้วนะครับ
ลำเลียงเครื่องปั่นไฟเครื่องอัดลมเครื่องเจาะ
แบ็คโฮยังเอาขึ้นไปได้
คือยกรถขึ้นไปได้ทั้งคัน เนี่ยฮะ รถแบ็คโฮน้ำหนักเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ตันนะครับ
แต่ทุกขั้นตอนเขาทำอย่างระมัดระวังนะฮะเมื่อวานก็ลำเลียงรถแบ็คโฮขนาดเล็ก
ขึ้นไปปรับพื้นที่มาก่อนแล้วนะฮะเครื่องปั่นไฟรถไถ
ลำเลียงไปก็สิบกว่าเที่ยวนะครับ เจ้าหน้าที่ทางทหารเขาเปิดเผยคลิป
ในช่วงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี่ฮะอันนี้เป็นบนเฮลิคอปเตอร์
เป็นชุดวิศวกรกับเครื่องขุดเจาะ ส่งลงทางอากาศไม่ต้องเดิน
คุณอรัชพร อ้าวเดี๋ยวดู หย่อนลงไปเลยเหรอคะ
นี่
นี่คือไม่ได้เดินขึ้นมามาฮอก็ใช้ว่าจะสบายนะ ใช่แต่ก็ถือว่าย่นระยะ
เวลาเดินเท้าได้เป็นชั่วโมงอะค่ะ คือเฮลิคอปเตอร์ถ้าจะลงจอดเนี่ยมันต้องมีลานจอดฮอ
ต้องหาพื้นที่เพราะฉะนั้นหย่อนลงอย่างนี้นะครับ
ภารกิจลำเลียงอุปกรณ์ต่างวันนี้นะครับก็มีอุปกรณ์หลายชุดนะครับ
ท่อพีวีซีท่อลมหัวเจาะเหล็กปั๊มไฮโดรลิก ถ้าขนขึ้นไปครบเรียบร้อย
ก็จะได้เริ่มทำการเจาะโพรงในจุดที่มาร์กกันไว้ทันทีนะครับชุดเจาะปล่องเจาะโพรง
ก็จะมีทั้งนักธรณีวิทยามีวิศวกรมีช่างมีคนขับรถแบ็คโฮ
มีทหารด้วยรวมแล้วก็หลายสิบนายที่มาช่วยกันในภารกิจจุดนี้
ทีนี้อีกหนึ่งจุดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายชี้แจงว่าเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้
ในการเชื่อมลงไปในถ้ำจากด้านบนก็คือปล่องบริเวณผาหมีนะคะ
โดยชุดสำรวจปล่องได้สนที่กำลังหลากหลายหน่วยงาน
เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กำลังทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด
ปพเชียงราย แล้วก็นักสำรวจชาวต่างชาติ
ไปสำรวจปล่องด้านทิศเหนือกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนแล้ว
ตามรายงานเจอกันหลายปล่องหลายจุดเลยนะคะ ต่อมาวันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ
ชุดปฏิบัติการรบพิเศษค้นหากู้ภัยกองทัพบก ก็ได้สำรวจพื้นที่ขุดเจาะร่วมกับวิศวกร
แล้วก็ทีมทหารจากสหรัฐอเมริกา สอง จุดด้วยกัน ได้หนยืนยันมานะคะว่า
ทีมวิศวกรบอกว่าสามารถเจาะปล่องได้ค่ะ อ่า ทางไหนก็ได้ฮะ ขอ อืม
ให้เจอค่ะยังไงก็ได้วิธีไหนก็ได้มันก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะอืม
เก้าวันสิบวันแล้วโดยเฉพาะว่าจะอยู่กันยังไงจะกินกันยังไงเนี่ยใช่ค่ะ